เพราะว่าเราต่อเนื่องตั้งแต่ออกพรรษา

ตักบาทเทโวอีกนะครับ

ปากใต้ตอนนี้คึกคักเพราะว่ามีการแห่เรือชักพระ
แต่ผมจะเล่าถึงที่จังหวัดหนองคายก่อนนะครับคุณผู้ชม ค่ะ

ต่อเนื่องเลยครับบ้างไฟพญานาค ออกอีกแล้วครับอ๋อ

วันนักท่องเที่ยวก็ปากหลักรอชมไม่ผิดหวัง
ยังขึ้นเป็นบุญตาอีกวันครับ
คนก็ไปนั่งรออยู่ริมฝั่งโขงอยู่นะพี่เนาะ
ใช่ครับผมบรรยากาศงานเทศกาลออกพรรษา
บ้างไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายครับ

ยังมีคงยังคงมีนะครับตัวทีนะ

มีนักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งมาเฝ้ารอชมครับ

และช่วง สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที

ท่ามกลางเสียงโหร้องยินดีของนักท่องเที่ยว
ที่ได้ชื่นชมและชมเป็นบุญตาครับ

แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บ้างไฟพญานาคเนี่ย
ผุดขึ้นมาโอ้โหเสียงเฮ่เลย เฮ่นะครับ

เคยไปนั่งสัมผัสบรรยากาศริมฝั่งโขงไหม?
ไปนั่งสัมผัสบรรยากาศริมฝั่งโขงนะครับ

ปิ้งย่างทุกอย่างรอกันหมดเลย

บางที่นะครับจุดผู้ไปที่นี่แบบนี้เลย

ใช่ได้เห็น บุญ นะเนาะ ทุกคนก็ อิ่มไปนะฮะ